คุณผู้ชมเรื่องของตาแต๋ค่ะที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปอะค่ะตาแต๋ที่เพชรบูรณ์ที่เคยโอ้โหช็อกไปหัวใจหยุดเต้น
ครับแล้วก็ปั๊มหัวใจขึ้นมาคือตายแล้วฟื้นอะ
แล้วตาแต๋ก็มาเล่าว่าเจอยมมาบาลยมมาบาลถามชื่อนามสกุล
ตาแต๋บอกไปแล้วโยมบาลบอกว่าอ้าวไม่ใช่ผิดตัวกลับไปเถอะ
แล้วก็ฟื้นขึ้นมาแต่สุดท้ายตาแต๋เสียชีวิตจริงแล้วนะคะ
แล้วตาแต๋ก็บอกกับญาติพี่น้องว่าจัดงานศพเอาแบบสนุกไม่เอาเศร้า
ครับแต่ตาแต๋ฟื้นอีกเหรอฮะไม่ฟื้นแล้วค่ะ
แต่ญาติบอกว่าเหมือนกับตาแต๋มาหยอก มาแกล้งญาติญาติหลานคนในครอบครัว
แกล้งยังไงรู้มั้ยมาเปิดปิดประตูห้องน้ำเฉยเลยอะ
นี่จริงนี่ตาแต๋นะคะ แต่มาไง ไม่ฟื้นแต่ก็มาเหรอ
มาหยอกมาหยอก ดึกดึกแบบนี้แหละต้องเล่าเรื่องแบบนี้ มาสอน
นี่สามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้วนะ นี่คือตาแต๋นะคะนายประเกียบขุนแก้วอายุเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
แต๋เสียชีวิตช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ โรคลิ้นหัวใจรั่ว ครับ
ญาตินำร่างมาบำเพ็ญกุศลที่วัดทุ่งเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
อย่างที่บอกว่าตาแต๋สั่งเสียเอาไว้ว่าก่อนชาปนกิจ
ให้ร้องเพลงฉ่อยรำกลองยาวหน้าเมนขอเลยไม่เอาเพลงธรณีกันแสง
ไม่อยากให้ใครเศร้าอันนี้เป็นเพื่อนสนิทของตาแต๋ครับ

ล่าสุดนะคะวันนี้ญาติกับลูกหลานเอาร่างของตาแต๋มาชาปนกิจ
ที่เมนวัดทุ่งเสดียงคนมาร่วมงานกันเยอะมาก
ก่อนจะชาปนกิจเพื่อนกับลูกหลานก็ร้องรำทำเพลงแบบนี้ค่ะ
กลองยาวกันแบบนี้ค่ะตามความประสงค์ของตะแต๋ที่สั่งไว้ก่อนตาย
แต่คุณผู้ชมคะก็มีเรื่องราวชวนขนหัวลุกนะคะ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการชาปนกิจค่ะ ญาติญาติบอกว่าก็นั่งคุยกัน
เรื่องของการจัดงานศพให้กับตาแต๋ คือคุยกันว่าเออ
ขอจัดงานศพสามคืนดีกว่าตาแต๋สั่งเสียไว้ว่าคืนเดียว

ญาติญาติบอกว่าอุ้ยแต่ญาติมากันจากหลายจังหวัดขอสามคืนนะ
คุยกันอยู่แบบนี้อยู่ดีไฟดับพลึบ
ก็ต้องมาจุดทูบบอกตาแต๋ จุดทูบเสร็จไฟติดเลยอะ อ่า ครับ
จุดทูปปุ๊บไฟติดปั๊บอย่างนี้ค่ะ อ๋อ
นางมาลีขุนแก้วเป็นหลานของตาแต๋นะคะก็บอกว่า
มีเรื่องชวนขนหัวลุกมากกว่านั้นอีก มีอีก มีอีกเหรอ
ตอนกำลังจะนอนไม่หลับแล้ว นี่กำลังจะอาบน้ำนะ
ห้องน้ำด้วยนะตาแต๋มาแกล้งมาหยอก
เปิดปิดประตูห้องน้ำเธอบอกเธอปิดประตูแล้วจริง
อยู่ดีดีประตูเปิดปิดเองเฉยเลยอะ เออ
เธอก็ตกใจเลยพูดไปลอยว่าแต่แต่อย่ามาแกล้งกันแบบนี้นี่
โอ้โหทำภาพกราฟิกน่ากลัวกว่าที่เล่าอีกค่ะ
หลานบอกว่าคือตอนตาแต๋มีชีวิตอยู่เนี่ยตาแต๋ไปหยอกเล่นบอย
ครับก็เลยคิดว่าตาแต๋ก็คงมาหยอกอีกนั่นแหละ
เอ้ยบอกแค่นี้ก็เลยเงียบหยอกเข้าไปหยอก ปกติเขาจะ
เขามีชีวิตอยู่เขาจะมาแกล้งเราแบบนี้เหรอครับ
หลานค่ะเพราะตาแต๋เจ็ดสิบเจ็ดแล้วค่ะ

คุณยายเขามีศักดิ์เป็นหลานมีศักดิ์เป็นหลานมีศักดิ์เป็นหลาน
ค่ะก็คนก็ถามญาติญาติของตาแต๋ค่ะว่ากลัวไหม
จะมีคนที่แบบเป็นหมอผี

มาเอานำอัฐิของตะแต๋ไปทำเครื่องรางของขลัง
เพราะตาแต๋เคยตายแล้วฟื้นไง

ก็ บอกตาแต๋ว่า
ยังไงก็บอกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งซะหน่อย